ผมนายวิรัตรัตนเศรษฐ์

ผมเองได้รับการประสานงานนะฮะ

ถ้าเราพิจารณางบประมาณและท่านประธานไม่ได้เข้มงวด
เราก็จะปล่อย ไป แบบใน ลักษณะ นี้ ก็ตกใจ ตกใจเลยเจอกันมาแบบ นี้
ก็จะทำให้การพิจารณา มันเยินเยอะแล้วก็ยาวนาน
ผมเรียนอย่างนี้ได้ไหมครับท่านประธานครับว่า
วันนี้ตามกำหนดการเราก็กำหนดว่าวันนี้เสร็จ
แต่ถ้าเผื่อไม่เสร็จก็วันพรุ่งนี้อีกวัน
ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
ยืนยันได้ไหมครับท่านประธานนะว่าวันพรุ่งนี้จะเสร็จ
เพราะว่าในวันอาทิตย์เนี่ย
จะมีท่านบรรดา สมาชิกหลายพรรคเนี่ย
ซึ่งเขามีกำหนดการไว้ล่วงหน้า

แล้วก็ขอให้ท่านประธานเชิญท่านสุประชัย
ได้มีโอกาสได้ชี้แจงเพิ่มเติมด้วยครับ
เชิญท่านสุภาชัยครับ ใจสมุทรนะครับ
ผมเลยกดไม่เป็นเลย กับเรียนท่านประธาน เอ่อ
สภาที่เคารพท่านสุประชัยโพสุครับ กับผมสุประชัยใจสมุทร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยครับ
ผมขออนุญาตที่จะใช้เวลาตรงนี้กลับเรียนต่อท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ
คือเรียนว่า เราได้ใช้เวลากันมาจนถึงวันนี้เนี่ย
เกือบครึ่งทาง คือได้มาตรายี่สิบ
แปลอีกอย่างหนึ่งว่าก็มีอีกประมาณยี่สิบกว่ามาตรา อ่า
ที่ผ่านมาสองวันเราก็ใช้เวลากันค่อนข้าง เอ่อ
ใช้เวลากันมากกันพอสมควรหรืออาจจะเกินสมควรในบางกรณี
และผมคิดว่าถ้าเรายังใช้วิธีการอภิปรายกันเช่นนี้ต่อไปเรื่อยเนี่ย
ผมเกรงว่าเราจะไม่ทัน
ขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า พรรคภูมิใจไทยมีภารกิจบางประการที่นัดไว้ล่วงหน้า
และคิดว่าน่าจะเสร็จสิ้นเสีย ในการประชุมอย่างช้าไม่เกินวันนี้
แต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะเสร็จ จะเรียนท่านประธานว่าวันเสาร์พรุ่งนี้เนี่ย
ภูมิใจไทยเรามีเวลาอย่างเต็มที่ให้กับสภาแห่งนี้ได้ไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบังเอิญว่าเราทำกันไม่เสร็จภายในพรุ่งนี้เนี่ย
ผมอยากให้ทุกท่านที่เคารพได้วางแผนว่า พรุ่งนี้เสร็จครึ่งวันแล้วเนี่ย
เราจะไปต่อกันวันใดอาจจะเป็นวันจันทร์ภูมิใจไทยก็ยินดี
แต่ได้แค่พรุ่งนี้ครึ่งวันอย่างที่ท่านประธานเองก็ทราบอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นขอบพระคุณท่านประธานวิปครับแล้วก็ขอความกรุณาว่า
ช่วยบริหารกันให้พวกผมด้วยนะครับพวกผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ที่จะต้องไปดำเนินการกิจการของพรรคบางอย่างด้วยความขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ เอ่อท่านท่านท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ อยู่มุมไหนครับผมมองไม่เห็น
อยู่หลังสุดครับหลังสุดครับ อ๋อหลังสุดเชิญเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมชาดาไทเศษ อ๋อท่านชาดาเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยนะครับ
คือถ้าจะ คือผมเข้าใจทั้งสมาชิกทางทั้งฝ่ายค้าน
งบประมาณเนี่ยนะครับที่จะได้พูดคุย ถ้าอย่างนี้แหละครับ
ท่านประธานวันนี้วันศุกร์ก็หยุดไปเลย แล้วมาเจอกันใหม่วันจันทร์
เสาร์อาทิตย์ก็หยุดไปผมก็อยากกลับบ้านไปดูโควิดผมบ้าง
คือผมก็อยากกลับพื้นที่อันนี้เรียนด้วยความเคารพครับ
ในเมื่อเราจะเปิดโอกาสกันก็ก็ว่ากันไปแฟร์
แต่ถ้าเกิดว่าคือพรุ่งนี้ก็ไม่จบหรอกครับท่าน
เรามาครึ่งหนึ่งสามวันแล้วยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ยังไงก็คงไม่จบนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อวันอาทิตย์อีก
ผมว่าก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับพื้นที่ไปแล้ววันจันทร์ก็มาว่ากันใหม่จะเท่าไหร่
ผมไม่เกี่ยงนะครับผมเรียนด้วยความเคารพ
แต่ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ไปเลยนะครับผมแล้วก็วันจันทร์ก็มาว่ากันนะครับผม

ครับขอขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่ได้เสนอความคิดเห็น ท่านสมาชิกครับ
เอ่อเมื่อกี้ผมก่อนที่ท่านประธานชวนจะลงจาก
จะเปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนผมขึ้นมานั่งแทนเนี่ยนะครับ
ท่านประธานชวนก็ได้ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับกับผมว่า ขอให้เข้มงวดเรื่องการรักษาเวลา
ที่จริงแล้วผมก็พยายามหาลือท่านสมาชิกไปบ้างแล้วนะครับว่า
อยากให้ท่านสมาชิกได้เตรียมเนื้อหาสาระให้ ให้พอเหมาะกับเวลาเจ็ดนาทีตามที่ตกลงกันไว้
แต่ว่าเกือบจะทุกท่านเนี่ยก็นะครับก็เลยเวลากันทั้งนั้นนะครับผมก็
ก็ค่อนข้างจะลำบากใจคือถ้าไปเตือนท่านสมาชิก
ไปเบรกท่านสมาชิกเดี๋ยวก็คงจะไม่ค่อยเหมาะสม
ฉะนั้นผมอยากจะให้วิบทั้งสองฝ่ายนะครับได้มีการปรึกษาหารือกัน
เพราะว่าทุกการประชุมทุกครั้งทุกประเด็นนี่เรามีการหาลือกันแล้วก็ตกลงกัน
จบลงได้ดีทุกครั้งไปฉะนั้นผมเชื่อว่า
คงไม่มีวิธีการใด ที่จะดีเท่ากับวิปทั้งสองฝ่ายได้หาลือกันแล้ว
ส่งเรื่องขึ้นมาให้ทางประธานรับทราบประธานก็ดำเนินการตามที่พวกท่าน
เห็นเห็นร่วมกันตกลงร่วมกันนั่นแหละครับ เอ่อท่านจุลพันธ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ในฐานะวิปฝ่ายค้านครับ
ท่านประธานครับ เอ่อเบื้องต้นเลยต้องประท้วงท่านประธานก่อนนะครับ
ไม่มีคนอภิปรายแทบไม่มีใครอภิปรายเกินเวลาเจ็ดนาทีเลย
น้อยมากครับท่านประธานและเวลาเจ็ดนาทีเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะมาควบคุม บังคับเอากับสิทธิ์ในการสงวนคำแปรยติ
และการอธิบายอภิปรายในเรื่องที่ถ้าเพื่อนสมาชิกได้สงวนคำแปรยติไว้ นะครับ
ผมว่าจริงการประชุมในราบรื่นมากนะครับท่านประธานเท่าที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ ภาระหน้าที่เนี่ยจริงๆต้องเป็นของท่านประธานครับด้วยความเคารพ
ท่านประธานมีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้เป็นไปตามข้อบังคับ
ถ้ามีเพื่อนสมาชิกที่อภิปราย หลุดไปจากกรอบวาระสองท่านประธานทักท้วงได้ครับ
พวกผมยินดีครับแล้วก็จะพยายามปฏิบัติตามให้ดีที่สุด
ก็จะควบคุมเวลาได้มากขึ้นนะครับส่วนข้อเสนอของเพื่อนสมาชิก ในเรื่องของวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ
พวกผม เอ่อเรียนด้วยความเคารพครับเราเราพร้อมทำงานครับ
ถ้าจะขยับเป็นวันจันทร์หรือวันอะไรไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าต้อง ต้องเรียนต่อท่านประธานว่า
ในกรณีที่ถ้าจะขยับเป็นวันจันทร์โดยที่วันเสาร์และวันอาทิตย์ไม่มีเนี่ยนะครับ วันอังคารเรามีภารกิจที่สำคัญก็คือมีการนัดประชุมไปแล้ว
เป็นการประชุมร่วมรัฐสภานะครับเพื่อพิจารณาวาระเรื่องของ การแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
มันมีภารกิจคาอยู่ในขณะที่ตัวพรบงบประมาณเองเนี่ยก็มีกำหนด
ร้อยห้าวันตามรัฐธรรมนูญที่เราต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จนะครับก็เป็นปัญหาครับ
ผมว่าก็ก็ยินดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว ได้พูดคุยกันระหว่าง
ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเรามาหาทางออกร่วมกันได้ครับยินดีครับ
ครับ ก็ไม่ต้องประท้วงผมแล้วนะครับ
เพราะผมเป็นคนจับเวลา ผมผมผมดูตลอดนะครับ
ท่านสมาชิกอาจจะไม่ได้สังเกต ทุกครั้ง
แต่ถึงยังไงก็ตามครับทางออกที่ดีที่สุดก็คือหาลือกันทั้งสองฝ่าย
อย่างที่ท่านจุลพันธ์ได้เสนอนะครับ
หาลือกันแล้วตกลงยังไงก็เอาตามนั้นนะครับ